ทราบกันดีนะคะคุณผู้ชมว่าบ้านเราเนี่ยเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็มตัวแล้วเพราะ
ฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยสภาพอากาศเนี่ยจะร้อนร้อนละลายเลยคุณผู้ชมร้อนทั้งวัน
เริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าพอตอนเที่ยงเนี่ยมองออกไปด้านนอกจะเห็นเป็นเปลวแดดเลย
อย่างที่คุณผู้ชมมองที่แผนที่สภาพอากาศดิฉันเห็นแล้วยังร้อนนะคะ
เพราะว่าเป็นสีส้มไปทั่วทั้งประเทศแบบนี้จะร้อนที่สุดเนี่ยในช่วงบ่ายสามโมงค่ะ
คุณผู้ชมคะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานในระยะนี้นะคะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะร้อยละสิบ
ขณะที่ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะ
อากาศค่อนข้างร้อนค่ะอุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ในระยะนี้นะคะยังคงต้องระวังฝนในบางพื้นที่เท่านั้นค่ะ
แต่โดยรวมเนี่ยอากาศยังค่อนข้างร้อนนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปดถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะหลีกเลี่ยงการออกไปยังที่แจ้งนะคะ
เพราะว่ามีสิทธิ์เป็นลมแดดได้ค่ะ
ในวันนี้ดิฉันจะพาไปที่ประเทศจีนค่ะไปดูแผ่นดิสก์ดับร้อนกันหน่อย
เพราะว่าเป็นแผ่นดิสน้ำแข็งค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้
ปกติเนี่ยเวลาเราเห็นน้ำแข็งเนี่ยก็จะเป็นแผ่นที่เป็นแท่งๆใช่ไหมคะ
แต่อันนี้มีลักษณะเป็นวงกลมค่ะคุณผู้ชม
ดิสน้ำแข็งหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะคือเครปน้ำแข็ง
จะอยู่กลางแม่น้ำมณฑลเหยลำเจียงของประเทศจีนค่ะ
เครียบน้ำแข็งเนี่ยมักจะเกิดขึ้นนะคะบริเวณปากแม่น้ำค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ